ที่จังหวัดชนบุรีครับคุณยายคนนี้อายุเจ็ดสิบเก้าน่าเจ็บใจ
คนร้ายนะครับขี่รถจักรยานยนต์มามาเอากางเกงในไปต่อหน้าต่อตา
ทั้งที่ท่านเพิ่งจะซักตากดูมันทำนี่แหละครับ
คุณผู้ชมมาแล้ว มาแล้วดูสิครับว่าจะโฉบไปอีท่าไหน มาแล้ว
กล้องวงจรปิดนะครับคุณผู้ชมครับจับภาพคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ขี่เข้าไปในหมู่บ้านนี่ครับนี่ฮะ แม่แล้วก็เลี้ยวกลับออกมา
เพราะว่าสงสัยไม่รู้ทางเป็นทางตันหน้าเลิศไปเลย
ขณะก่อเหตุนะครับคุณยายเจ้าของกางเกงในเห็นเหตุการณ์ยืนชี้ต่อว่าผู้ก่อเหตุอยู่
อ๋อก็เจอคุณยายด้วย โดนด่าด้วยเจอด้วยเจอด้วยคุณยาย
นะครับคุณยายยังของกางเกงในคืนเลยนะครับแต่คนร้ายเนี่ย
รีบขี่รถหนีไปอย่างรวดเร็วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
บ่ายสองโมงของหนึ่งพฤษภาคมเมื่อวานนี้
ล่าสุดล่าสุดวันนี้นะสิบโมงเช้า
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านลาปาตี
นะครับหมู่หนึ่งนี่นี่เจ้าของเจ้าของ
มาแล้วชี้เล่าให้ฟัง ตรงนี้คือตะบนบ้านสวน ค่ะ
นะครับพาไปชี้จุดเกิดเหตุเล่าบอกว่าโอ้ยฉันนี่ซักกางเกงในนะเสื้อชั้นในนะตากเอาไว้หน้าบ้านพอตากเสร็จปั๊บจะเดินเข้าบ้านนะครับ
เห็นไอ้คนร้ายมันขี่มอเตอร์ไซค์มาขโมยกางเกงในที่เพิ่งตากเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็ตะโกนด่ามันถามว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ
กางเกงในของฉันเนี่ยขอคืนเถอะแต่คนร้ายนะครับไม่คืนแล้วขี่รถหนีต่อ ฝากถึงตำรวจให้มาดูแลหน่อยนะครับมาตรวจตราหน่อยแล้วก็เร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีท่านกลัวแล้วนะกลัวจะไม่ปลอดภัยอะ
ขนาดกลางวันยังทำขนาดนี้เลยครับท่านว่า
เรื่องความปลอดภัยนี่น่าเป็นห่วงว่ามีคดีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ